หลังจากที่ผู้สมัครแต่ละท่านเนี่ยได้เลขแล้วนะคะ

พอได้เลขปุ๊บติดสติ๊กเกอร์เลยค่ะ
คือข้างในชูปั๊บข้างนอกปริ้น

ท่านแรกก่อนเลยมากับสโลแกนกรุงเทพต้องไปต่อค่ะคุณผู้ชม
ท่านนี้เลยนะคะ ผู้หมวดเอิร์ทนะคะ
นักข่าวไปทำข่าวท่านอัศวินนะ

เป็นอย่างนั้นไป เออหล่อไง

นี่ค่ะคนแรกก่อนเลยคุณผู้ชม
สวินขวัญเมืองหมายเลขหกนะคะ

ผู้ว่ากรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็เป็นผู้สมัครหมายเลขหกนะคะ

ขอพรสารหลักเมืองก่อนเลยนะคะ
เป็นอันดับแรกก่อนที่จะไป
ตะลุยหาเสียงตามจุดต่าง

บอกว่ามากราบขอพร

เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่กับกรุงเทพมหานคร

ขอให้กรุงเทพสงบร่มเย็น
หากได้กลับมาเป็นผู้ว่ากอทมอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะขอดูแลพี่น้องประชาชนให้ราบรื่นนะคะ
อ่าส่วนที่จับสลากได้หมายเลขหก
รู้ไหมคะท่านเชื่อมโยงเก่งเหมือนกันพี่เบิร์ต
ตอนแรกท่านอาจจะยังนึกไม่ออกตอนหลังท่านเชื่อมโยงยังไง
เชื่อมโยงบอกว่าท่านคือตอนลาออกจากตำแหน่ง
วันที่เท่าไหร่นะคะยี่สิบสี่มีนาคมใช่ไหม
ตอนนั้นเนี่ยคือทำงานมาได้ในฐานะตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพเนี่ย
ปีห้าเดือนกับห้าวันท่านบอกว่าหมายเลขหก
แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากให้กลับมาทำงานเป็นปีที่หก
นี่ก็มงคลมากเชื่อมโยงดีด้วยนะคะ
ทีนี้พอถูกถามว่ารู้สึกอย่างไรที่คนไปตีความ
ตามคำพูดของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าให้เลือกคนที่มีผลงาน
มาเป็นผู้ว่ากรุงเทพก็ต้องยอมรับนะ
ท่านทำงานในฐานะผู้ว่ากรุงเทพ
บางครั้งอาจจะไม่เข้าตาประชาชนบางคน
ทีนี้นายกรัฐมนตรีก็ไปพูดว่า
ถ้าเกิดว่าจะเลือกผู้ว่ากรุงเทพรอบนี้เนี่ย
อยากให้เลือกคนที่มีผลงานมาเป็นผู้ว่า
เรื่องนี้พลตำรวจเอกอัศวินท่านพูดว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่าถ้าหากเป็นตามที่สื่อเข้าใจว่า
นายกหมายถึงตัวเองก็ต้องขอบคุณด้วย
คุณผู้ชมแปลออกใช่ไหมคะว่าหมายความว่าอะไร
ครับคือนายกบอกถ้าจะเลือกทั้งทีอะ
เอาคนที่มีผลงานก็หมายความว่าคนที่อยู่มาก่อนแล้ว
ต้องได้รับการพิสูจน์มาแล้วว่ามีผลงาน
เอาล่ะดิฉันเชื่อว่าคนกรุงเทพรู้ว่าใครมีผลงานหรือไม่มีผลงาน
ครับ มาดูนายสกลทีพัทยกุลครับ นะคะ
นี่คุณจ้ำหมายเลขสามนะ

กรุงเทพดีกว่านี้ได้นี่โซโลแกนเขา
ก็ตระเวนไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมือง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ใครหรือเปล่าเมื่อก่อนท่านก็เป็นรองผู้ว่าอยู่นะ
ท่านบอกว่าดีได้อีกคือคือคือคุณจ้ำบอกว่าคืออย่างนี้ ยังดีได้อีก
กรุงเทพต้องดีกว่านี้เนี่ยตอนนั้นผมเป็นรองผู้ว่าเนี่ย
ผมอาจจะไม่ได้มีอำนาจหน้าที่เท่าไหร่นะคะ
ได้รับมอบหมายงานอะไรก็ทำไปตามหน้าที่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผู้ว่าเองเขานี่สั่งการได้หมดเลยไง

แต่ไม่รู้โซโลแกนมาแบบนี้เนี่ยบิ๊กวินสะดุ้งหรือเปล่า

แล้วคุณจ้ำก็ไปพระแม่ธรณีบีบมวยผมด้วยนะครับ
แล้วก็ไปสารเจ้าพ่อเสือด้วยครับ
คุณสกลทีบอกรูปแบบการหาเสียงหลังจากนี้นะ
จะผสมผสานกันเลยทั้งลงพื้นที่จุดสำคัญ
ออนไลน์ก็ไม่ทิ้งครับต้องทำคอนเทนต์ด้วยฮะ

เรื่องหมายเลขผู้สมัครที่ได้หมายเลขสามนะครับ
ได้เลขตัวเดียวยังไงก็หาเสียงง่ายกว่า

อันนี้เป็นคุณจ้ำสกลทีนะฮะ ค่ะ

อีกท่านหนึ่งหมายเลขแปดมาคนแรกเลยนะคะ
มาถึงที่สารวการกรุงเทพ๒
ตั้งแต่สักประมาณตีห้าห้าสิบนาที
ปั่นจักรยานมากับทีมนะคะ
คุณชัชชาติสิทธิพันธ์คุณผู้ชม

โอ้โหตอนนั้นนี่นะสื่อก็ไปมารุมมาตุ้มเลยนะคะ

ท่านก็บอกว่าก็ตื่นเต้นนะคะ

ก่อนที่จะมาที่สารวการกรุงเทพนะคะ

ก็เปิดตัวแนวคิดการหาเสียงคือ
หาเสียงแบบรักเมืองนะคะ
ก็บอกว่าจะมีการลดจำนวนป้ายหาเสียง
ขนาดป้ายหาเสียงมีการรีไซเคิลป้ายหาเสียง
จะเห็นได้ว่าป้ายหาเสียงของท่าน

ท่านบอกว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวนี้คนใช้สื่อดิจิทัลในการหาเสียง
เข้าถึงกลุ่มคนต่างได้มากขึ้น
กี่กี่แสนเสียงนะคะกรุงเทพ

เยอะนะเยอะนะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ
ทีนี้ท่านบอกว่าหลังจากนี้ก็จะใช้รถไฟฟ้า

ทีนี้หลังจากที่ได้หมายเลขแล้ว

ศรีลมซอยละลายทรัพย์ค่ะ
ตรงนั้นก็กลุ่มคนทำงานเยอะนะ

มาดูอีกหนึ่งขวัญใจคนรุ่นใหม่
คุณวิโรธลักษณะอดีศรครับ

นี่เมส้มมาเลยเมส้มมาเลยนะ

พร้อมชนเพื่อคนกรุงเทพฮะ
เขาก็ประกาศว่าจะเป็นผู้ว่าที่ท้าชน
ทั้งไปทั้งกลับเนี่ยก็มากันเป็นขบวนรถเลยครับ

มากับผู้สมัครสอกรด้วยฮะ

ขึ้นรถแห่ไปรอบพระนครครับ
แล้วก็ไปปักทงอนุสวรีประชาธิปไตย
นี่เป็นรถเมย์โอ้โหคันเบอร์เลอร์เลย
คุณวิโรธบอกสาเหตุที่ให้ผู้สมัคร

เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของคนกรุงเทพ
สอง gen เลยนะ สอง generation เลย เออใช่
ที่น่าจะคุ้นเคยกันดีและคงมีคำถามว่า
ไม่เห็นมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงหรือพัฒนาขึ้นเลย
โอ้นี่ถามแทนคนรุ่นใหม่เลยนะฮะ
ค่ะอีกหนึ่งคนพี่เบิร์ตคนนี้ใคร
เปลี่ยนกรุงเทพเราทำได้
สุชัชวีสิ ใช่เลยนะคะศาสตราจารย์ดรเอสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์หมายเลขสี่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเต็งนะคะสวมเสื้อพักประชาธิปัตย
ในการลงสมัครผู้ว่ากรุงเทพครั้งนี้น่าจับตาตรงไหนรู้ไหมคะ
ถ้าย้อนไปดูสถิติการเลือกตั้งกรุงเทพสิบครั้งที่ผ่านมา
ประชาธิปัตย์ล้วนๆสี่ครั้งหลังนะคะตั้งแต่ปีสี่เจ็ด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ครั้งนี้
จะเป็นประชาธิปัตย์อีกหรือไม่ต้องติดตาม
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูสถิติการเลือกตั้งเลือกตั้งใหญ่ปีหกสอง
ต้องยอมรับเลยนะประชาธิปัตย์นี่คือบางคนใช้คำว่าศูนย์พันเลย
ไม่ได้สอสอแม้แต่ตำแหน่งเดียวที่นั่งเดียวเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นคนนี้น่าจับตาว่าจะสามารถกลับมาได้อีกครั้งไหม
สำหรับพักประชาธิปัตย์นะคะที่แรกที่ไปคือตรงนี้อะไรอะ
เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเขตสายไหมพื้นที่รอยต่อ
แล้วก็พบปัญหาเรื่องของไม่ว่าจะเป็นชุมชนแออัดต่างนะคะ
ยังแก้ไขไม่เสร็จเนื่องจากว่าที่ผ่านมาคิดไม่ครบทำไม่จบ
ที่ผ่านมาคิดไม่ครบทำไม่จบดรพี่เอ๊บอกแบบนี้นะคะ
ตรงจุดนี้ประชาชนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุในชุมชน
เมื่อสักครู่เห็นที่นั่งอยู่ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลย
ใช่เพราะฉะนั้นพี่เอ๊บอกว่าขอโอกาสให้เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องปากท้อง
นี่ชอบชอบประโยคนี้พี่เบิร์ต เงินต้องเต็มบ้าน งานต้องเต็มมือ ว่า
มีหลายโครงการที่ต้องทำทั้งเรื่องของการอัดฉีดเงินการสร้างงาน
ด้วยการตั้งกองทุนจ้างงานชุมชนในทุกชุมชนนะคะจากนั้น
พี่เอ๊ก็ขึ้นรถกระบะแห่ปราศัยหาเสียงในพื้นที่เขตสายไหม
แล้วก็พูดคำเดิมค่ะขอโอกาสสักครั้งรับรองจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
พร้อมกับเดินแจกแจกอะไรคะเห็นไหมแผ่นพับใบปริว
ในนั้นก็จะมีเรื่องของนโยบายการทำงาน
ถ้าเกิดว่าได้เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ
สิ่งสำคัญคือจะแก้ปัญหาให้กับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่ นี่
อยู่ตรงนี้ตรงนี้คืออะไรอะตลาดวงศกรใช่ไหม
บุกตลาดเลยนะพี่เอ๊แต่เห็นว่าพี่เอ๊จะไม่ใส่สูตรทับมาแล้วนะ
เพราะอากาศน่าจะร้อนอยู่ ใช่เมื่อวานอากาศร้อนมากนะคะ
คนสุดท้าย ผู้พันปุ่นเมื่อวานพี่เบิร์ตก็สัมภาษณ์
ใช่ ก็ อาศัยเขาเรียกอะไรประสบการณ์ในการเป็นส เป็นไงบ้าง
นะฮะทำงานการเมืองมานานแล้วคุณหญิงสุรรัฐก็สำ
สำทับด้วยว่าเขาจะทำให้มันเกิดสิ่งที่ไม่เคยมีผู้ว่าราชการ
กรุงเทพมหานครคนไหนทำได้มาก่อน ใช่เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้นะคะ
นาวากาศตรีสิทธาธิวารี ได้หมายเลข สิบเอ็ด ก็เลยมากับสโลแกนที่ว่า
ผมจะทำในสิ่งที่ผู้ว่ากรุงเทพไม่เคยทำ เออเป็นนักการเมืองครั้งแรก
ตอนนั้นเป็นสสเขตคลองเตย ยี่สิบสอง ปีที่แล้ว ครับ
คราวนี้กลับมาสวมเสื้อ พักอะไรนะคะ ไทยสร้างไทยฮะ

มาพร้อมกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะคะ
ลุยหาเสียงต่อทันทีหลังจากที่ได้หมายเลขแล้ว
ที่ไหนกันก่อนล่ะคุณผู้ชมนะฮะ
ใช้เส้นทางอนุสวรีชัยสมรภูมิผ่านชุมชนโบเบ
แล้วก็เลี้ยวซ้ายออกถนนหลานหลวง
จบที่ตรงนี้สารหลักเมืองนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานคร
แต่ละท่านก็ไปลุยหาเสียงหลังจากที่ได้หมายเลขเรียบร้อยแล้ว
ประมวลบรรยากาศให้คุณผู้ชมได้เห็นแบบนี้นะคะ

ได้เลือกแล้ว ยี่สิบสอง พฤษภาคม รวมไปถึงนายกเมืองพัทยาด้วยนะ